เริ่มกันที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
จะใช้ผู้ช่วยโค้ชเป็นคนไทยค่ะ
ความเคลื่อนไหวของการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพัน

จะประเดิมสนามเจอกับทีมชาติเวียดนามวันที่ห้ากันยายนนี้ค่ะ
โดยณตอนนี้นะคะทีมชาติไทยยังคงรอความชัดเจน
เรื่องทีมงานสตาฟโค้ชของอาเกรานิชิโน
ซึ่งตัวนิชิโนเองค่ะมีกำหนดที่จะกลับไทยในสัปดาห์นี้ค่ะ
โดยล่าสุดนะคะพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยออกมาเปิดเผยนะคะว่า
เรื่องของทีมงานผู้ฝึกสอนของอากิระนิชิโน
จะมีความคืบหน้าในช่วงสัปดาห์หน้าที่จะถึงนี้นะคะ
เนื่องจากว่านิชโนต้องการที่จะเลือกผู้ช่วยโค้ชด้วยตัวเองทั้งหมด
อย่างไรก็ตามค่ะทีมงานของนิชิโน
จะเป็นผู้ช่วยชาวไทยทั้งหมดเช่นเดียวกันนะคะ
และก็จะยังไม่มีผู้ช่วยชาวญี่ปุ่นที่เข้ามาทำเป็นทีมงาน
ในเกมการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกสองเกมแรกค่ะ
ซึ่งในส่วนของทีมงานสตาฟโค้ชนี้นะคะ
สมาคมก็ได้ลิสต์รายชื่อของโค้ชไทยไว้ให้ หกถึงเจ็ด คนด้วยกันนะคะ

จะมีผู้ช่วยโค้ชเป็นชาวไทยสองคนสำหรับทีมชุดใหญ่
และก็ผู้ช่วยอีกสองคนสำหรับทีมชุด ยู ยี่สิบสาม

จะพิจารณาจากความเหมาะสมอีกครั้งหนึ่งค่ะ
แล้วก็มีรายงานมาด้วยนะคะว่ารายชื่อของกุญสือ
ที่มีแนวโน้มที่จะได้เป็นทีมงานของนิชิโนที่คาดการณ์นะคะ
ก็มีชื่อของโคชโตยสิริษักยอดญาติไทย
โค้ชระอิสระศรีทะโลรวมถึงโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานด้วยค่ะ
โดยเกมการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะคะ
โซนเอเชียรอบที่สองหรือว่ารอบสี่สิบทีมสุดท้าย
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดให้ได้ชมกันทุกๆเกมนะคะ
เริ่มจากเกมแรกที่ทีมชาติไทยค่ะ
เปิดสนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต

ลุ้นสุดใจหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ